ขณะที่เทโลเนี่ยเสมอกับทางคู่แข่งอย่างประจวบทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะลอดตกชั้นในปีนี้

ประตูแรกในในเกมนี้เกิดขึ้นนาทีที่สี่สิบเอ็ดครับ
เอามาดูอัตตาล่าจ่ายให้นฤพลอรุณสวะนะครับยิงเข้าไปหนึ่งต่อศูนย์
ครึ่งหลังนาทีที่สี่สิบแปดชมบุรีตีเสมอฟาอิโบเกียเนี่ย
เปิดบอลให้กับยูบยองซูหม่งเข้าไป
แต่หลังจากนั้นเนี่ย นครศรีมาที่โอ้โหต้องการจะหนีตกชั้นให้ได้ครับ
เล่นฟรีคลิกเร็วมาตรงนี้เลยเอามาดูออตาล่าหลุดเข้าไป
ยิงขึ้นนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยทำประตูเพิ่มไม่ได้ครับ
ก็นครราชสีมาชนะชลบุรีสองต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็นสามสิบสี่คะแนนจากยี่สิบแปดนัดนะครับ
รั้งอันดับสิบเอ็ดแล้วก็หากวันนี้สุพรรณทีมอันดับสิบ
แต่ก็เดี๋ยวต้องดูวันนี้อีกทีครับอีกคู่ที่น่าสนใจครับ
ราชบุรีอันดับสิบเอ็ดออกไปเยือนหนองบัวพิชยะนะครับครึ่งแรกเนี่ยเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์
ต่อมานาทีที่หกสิบเก้าครับราชบุรีได้ประตูตีเสมอ
ลองจิลยิงเข้าไปกิติคุณจะเซฟ
แล้วก็สุดท้ายแล้วบอลเนี่ย ไปโดนแอตตันเดราบาซี่เข้าตัวเองไปครับ
เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็เสมอกันไป
ก็เก็บเพิ่มเป็นสามสิบสองคะแนนครับสำหรับทางราชบุรี
ก็มีคะแนน ทิ้งห่างของตกชั้นจากสุพรรณบุรีอันดับสิบสี่อยู่ห้าคะแนนนะครับ
แต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมจากนี้ต้องการอีกสี่คะแนนจากสองเกมที่เหลือ
จะล่อตกชั้นทันทีส่วนหนองบัวเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบสี่คะแนน
รั้งอันดับสี่ของตารางครับส่วนผลอีกคู่ครับเมื่อวานโปรลิสเทโรเอง
ก็เสมอกับพีทีประจวบศูนย์ต่อศูนย์นะครับทำให้เทโรเนี่ยเก็บเพิ่มเป็นสามสิบสี่คะแนน
จาก ยี่สิบแปด นัดโอกาสลอดตกชั้นก็สดใสขึ้นมาทันที
ส่วนประจวบเองเก็บเพิ่มสามสิบเอ็ดคะแนนจากยี่สิบเก้านัดนะครับ
มีแต้มเหนือสุพรรณบุรีอันดับสิบสี่อยู่สี่คะแนนครับ
แต่แข่งมากกว่าสองนัดนะครับต้องลุ้นหนีตกชั้นในนัดสุดท้ายเลยนะครับ
ขณะที่วันนี้ศึกไทยลีกก็มีโปรแกรมคู่ที่น่าสนใจ
เป็นบิ๊กแมทเลยเมืองทองยูเนเต็ดอันดับ
จะพบกับแบงคอกยูเนเต็ดอันดับสามครับ
ผลงานที่ผ่านมาเมืองทองพวกเขาเสมอเชียงใหม่หนึ่งต่อ
ไม่แพ้ใครมาห้าเกมครับแล้วก็ยังลุ้นอันดับสามด้วย
นะครับความพร้อมเกมนี้จะได้พิชาอุทาพ้นโทษแบนกลับมาเช่นเดียวกับเจสเปอร์ดีโฮม
หายกับ หลังจากที่มีการบาดเจ็บมานะครับที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิรเทพป้อมพันธ์วิเลียนป๊อปเฮลี่อาเนเยีย
ที่ยิงไปเจ็ดประตูจากสิบเอ็ดนัดที่ลงล่าตะข่าย
ขณะที่แบงคอกเองก็หมดลุ้นอันดับสองไปแล้ว
แต่แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาก็ต้องการที่จะการันตีในการคว้าอันดับสามด้วยครับ
เกมนี้ไม่ว่าจะเป็นวันเดอร์หลุยธิติพันธ์รวมไปถึงเฮเมอร์ตี้เฟอร์นาเดส

สถิติที่น่าสนใจนะครับคู่นี้เจอกันมา ยี่สิบสอง นัดทุกรายการ
เมืองทองเอาชนะสิบเอ็ดเสมอหกแล้วก็แบงคอกเนี่ยชนะห้าครั้งนะครับ
แต่การเจอกันครั้งล่าสุดที่บ้านของแบงคอก
คอกเอาชนะเมืองทองไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคู่ที่เป็นโปรแกรมหนีตายเลยครับ
สุพรรณบุรีเอฟซีจะพบกับสมุทรปราการซิตี้เวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
แล้วก็ฟุตบอลเอฟซีแชมเปญลีกวันนี้นะครับ
มีตัวแทนของประเทศไทยในกลุ่มเจนัดที่สี่
บีจีปฐุมยูเนเต็ดจ่าฝูงพบกับยูเนเต็ดซิตี้อันดับสี่จากฟิลิปปินส์นะครับ
แข่งขัน ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาที่สนามปทุมธานีสเตเดียมนะครับ